คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
คดีการเสียชีวิตของลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปี
นางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
ที่ถูกพบเป็นศพวางอยู่บนโซฟาที่ล็อบบี้คอนโดมิเนียมย่านตลาดพลู
ช่วงเช้าวันที่สิบเจ็ดกันยายน
คนสุดท้ายที่อยู่กับลาลาเบลก็คือน้ำอุ่น
ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนายน้ำอุ่นแล้วค่ะ
สารอนุมัติออกหมายจับสามข้อหานะคะ
รายงานข่าวระบุว่าเมื่อสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนสนบุคโลรวบรวมหลักฐานยื่นต่อสารอาญาธนบุรี
เพื่อออกหมายจับนายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่น
สารพิจารณาออกหมายจับสามข้อหานะคะ
วงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์

ครับก็สามข้อหานี้นะครับตอนนี้ชุดสืบสวนสอบสวน
ก็ตามรายงานข่าวนะฮะก็คือกำลังไปที่คอนโดของนายน้ำอุ่น
ตลาดพลูนะฮะนายรัชเดชวงธบุตรวัยยี่สิบสี่ปีนะครับ
ตำรวจบอกว่าตั้งแต่สอบปากคำในน้ำอุ่นไปสองครั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปวันนี้ก็พบว่า
คนที่คอนโดก็บอกว่านายน้ำอุ่นก็อยู่ที่นี่นี่แหละ
แค่ไม่ออกมาจากห้องแค่นั้นเองให้น้องสาวซื้ออาหารไปให้
แต่ตำรวจเขาก็อยู่ที่คอนโดนะคะ
นักข่าวเราก็รายงานว่าเฝ้าอยู่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดอยู่ ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าท่านติดตามในไทยรัฐเจาะประเด็นเวลาประมาณห้าทุ่ม
ค่ะ เพราะว่าถ้ามีหมายจับของศาลมาแบบนี้
นั่นก็เท่ากับว่าตำรวจก็สามารถไปควบคุมตัวมาได้ทันที

ส่วนหลังจากนั้นควบคุมตัวมาตามหมายจับแล้ว

จะให้ประกันตัวในระหว่างการดำเนินคดีสืบสวนสอบสวนหรือไม่อย่างไร
อันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับ
แล้วจะขยายผลต่อได้มากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
จะมีข้อหาที่หนักมากกว่านี้ไหมหรือมีใครเกี่ยวข้องอีกบ้างหรือไม่

ใช่ค่ะนี่เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ

นวงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์และข้อหากระทำอนาจารย์นะครับ